ใช่ค่ะอาชีพในฝันของคุณผู้ชมคืออะไรของคุณ
อยากเป็นทหารตำรวจคุณหมอดิฉันอยากเป็นกระเป๋ารถเมย์ใช่ไหม
แต่ว่าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูซิว่า
เหล่าเด็กเยาวชนน้องเนี่ยเขามีความฝันว่าโต
ขึ้นอยากเป็นอะไรกันบ้าง อยากเป็นนักกอล์ฟครับ เพราะว่าได้ได้เอาไปเงินไปเลี้ยงพ่อแม่ อยากเป็น

จะได้ช่วยสัตว์ที่ที่ป่วยพิการ

หาร เพราะว่าหนูอยากปกป้องโลก
รู้สึกมันเท่อะเท่อะเท่อะ

โตขึ้นอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ครับ
อยากประดิษฐ์สิ่งของอะครับ

ผมอยากรู้นอกโลกมีอะไรมั่งครับ

แล้วก็อยากเป็นพ่อค้าครับ

เพราะว่าอยากดูดาวเสาค่ะ

จากรักษาคนไข้

คนนี้เนี่ยเหมาะที่จะอยู่กับคุณจริง

พี่ก็อยากเป็นกระเป๋ารถเมย์ค่ะน้อง

อยากเป็นนักบินเพราะว่าอยากเห็นดาวเสาอะไรอย่างนี้
อยากจะออกไปนอกโลกไปดูอวกงอวกาศ
บางคนก็บอกว่าอยากเป็นตำรวจจะได้จับโจรไปเข้าคุก
บางคนก็บอกว่าอยากเป็นหมอเป็นตำรวจเป็น

จะได้มีทั้งยศตำรวจยศทหาร
พลตำรวจเอกนายแพทย์ดรชนะ